มันไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับข่าวนี้นะฮะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเนี่ย
เขาเช่ารถแท็กซี่จากพัทยาเพื่อที่จะไปสนามบินสุวรรณภูมิก็มีโชเฟอร์เนี่ยขับ
แล้วก็มีตัวนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเขาก็นั่งหลัง
จากนั้นรถแท็กซี่คันนี้แวะปั๊มน้ำมันเพื่อจะเข้าห้องน้ำห้องท่า
โชเฟอร์ก็ลงไปเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วจากนั้นโชเฟอร์ก็ขึ้นรถ
ขับออกจากปั๊มทันทีเพื่อจะไปสนามบินสุวรรณภูมิ
หมายที่เราตกลงกันไว้ ก็คือที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
แต่ว่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นไม่ถึงเป้าหมายสำหรับงานนี้สำหรับทริปนี้

ยังอยู่ที่ปั๊มน้ำมันอยู่เลย เอาแล้วขับมาไม่เห็นเหรอคะ?
นี่ร้อยตำรวจโทวัลลบตันอึ้งรองสารวัตรปราบปรามสพบางปะกง
ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจตำรวจตำบลท่าข้ามพร้อมหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
กู้ภัยมอเตอร์เวย์เข้าตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ยังสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะ
มีนักท่องเที่ยวถูกทิ้งภายในจุดพักรถมอเตอร์เวย์
เขาดินกมห้าสิบขาเข้ากอทมตำบลเขาดินที่อำเภอบางปะกง

ก็ไปพบนายอีวานยูซูเกะนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น
ยืนรออยู่ด้านหน้าห้องน้ำ
เมื่อตำรวจสอบสวนนายอีวาน

เขาได้เช่ารถแท็กซี่ป้ายดำมาจากพัทยา
เพื่อให้ไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ระหว่างทางคนขับก็ได้แวะจุดพักรถ

โดยคนขับได้ลงไปเข้าก่อน
ส่วนนายอีวานได้ลงตามไป
โดยที่คนขับก็อาจจะไม่รู้ว่าผมลงไปด้วย
ทางคนขับแท็กซี่พอทำธุระเสร็จ

ปกติเวลาคนขับรถก็ต้องมองกระจกหลังนะคะ
ครับหรือว่าออกไปแล้วก็ไปเลยตามเลย
เพราะว่าพอเข้าจุดพักเนี่ยจุดแวะเนี่ย
พอออกไปแล้วมันกลับรถยากไง
อาจจะออกไปแค่สองร้อยเมตรหรือสามร้อยเมตรแต่แบบ

เดี๋ยวเขาคงมีรถต่อนะฮะ
ร้อยตำรวจโทวัลลบได้ประสานกับคนขับแท็กซี่นั้น

รีบจนมองไม่เห็นไม่ได้มองผู้โดยสารเลย
เมื่อไปถึงสนามบิน กำลังจะยกของลง
ตกใจเหมือนกันผู้โดยสารหายไปไหน
เขาก็เข้าแจ้งความไว้เหมือนกันที่สพสุวรรณภูมิ
ให้ประสานทางโรงแรมและนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นด้วย
และหากจะให้กลับไปรับก็เขาบอกอย่างที่บอกไป
คือใช้เวลา สี่สิบ นาที ซึ่งไม่ทันเครื่องบิน
สุดท้ายทางกู้ภัยต้องขับรถไปส่งนายอีวานที่สพสุวรรณภูมิ

เพราะว่าสัมภาระยังอยู่ที่รถแท็กซี่อยู่เลย
ว่ากลับไม่ได้สิทั้งนั้นของก็ไม่ได้กลับบ้าน
ของผู้โดยสารไปก็พยายามที่จะติดต่อกัน

ก็ปรากฏทางนั้นเขาบอกเขาไม่ทันได้หันมามอง

ถึงได้บอกว่าเป็นข่าวที่เป็นไปได้เหรอนะ